เอาไปดูต่อกันที่ของเชียร์ที่คำพรกันบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าโพสต์รูปหวานกันไปวันก่อน

ปุ๊บปั๊บรับโชคขอแต่งงานหรือเปล่านะคะ
กับภาพเซอร์ไพรส์ที่หลายคนบอกว่า
เชียร์มีข่าวดีเหรอทำไมไม่บอกพี่นักข่าวเลยเนี่ย
คล้ายกับการขอแต่งงานไปวันก่อนนะคะ
เชียร์ก็ออกมาเคลียร์ให้ฟังหน่อยว่าจริงพี่
มันเป็นเพียงภาพจากรายการออนไลน์ที่เขาทำขึ้นนะคะ

ที่หลายคนฮือฮาเนี่ยมันเป็นการทำเซอร์ไพรส์จากฝ่ายชาย
ซึ่งเอาจริงนะตอนนั้นเชียร์ไม่รู้มาก่อนนะคะ
ไม่ได้เตรียมกันเลยก็เลยทำให้มันเขินหนักมากค่ะ
ส่วนความสัมพันธ์แม้ว่าตอนนี้จะไปได้สวยมาก
ไปได้ดีด้วยนะแต่เชียร์ก็ยังยืนกรานเลยว่า
ยังไม่พร้อมเรื่องแต่งงานในช่วงนี้ค่ะ

ไพรส์มากที่แบบเขามาอะไรอย่างนี้
แต่เซอร์ไพรส์กว่าคือข่าวออกไปแล้วว่าแต่ง

เราก็ต้องค่อยใช้เวลากันไปกับเรื่องความมั่นคงในอนาคต
ค่ะแต่ว่าก็คือทุกวันนี้มันก็ อยู่กันด้วยความแฮปปี้อะไรอย่างนี้
มันก็กำไรดีแล้วในทุกวันนะ

ยินดีกับเชียร์ด้วยเอาเป็นว่ายังไม่ได้แต่งนะคะ